เขามีการโพสต์ภาพการใส่หน้ากากอนามัยแนวใหม่ใส่ยังไงให้โลกจำ
ใส่ยังไงให้ปังปุริเย่ก็ต้องมีสายคล้องแมสน้ำหนักทองคำเนี่ยสิบบาท
เห็นเขาบอกว่าคลองแล้วดูไฮโซขึ้นมาในบัตรดนเอาไหมก๊อฟเอาไหมพี่เบิร์ต
ถ้ามีตังค์ก็อยากได้แต่กลัวโจรตีหัว เออเออก็จริงนะคะ ครับ
นี่แหละแต่ก็มุมหนึ่งเนี่ยเรียกเสียงฮือฮาให้กับคนที่เขาใช้อินเทอร์เน็ตไม่น้อยนะคะ
ไลค์สูงมากยอดแชร์ก็สูงมากค่ะชาวเน็ตเขาก็ไปแซวกันนะ
บอกว่าห่างไกลโควิดแต่อาจใกล้ชิดกับโจรเออจริงเหมือนที่คุณพูดไง
ห่างไกลโควิดแต่ใกล้ชิดโจร ช่วงนี้โจรเขาก็ขโมยทองเยอะไง
ใช่มันล่อตาล่อใจพวกมิตรมิตรอะไรนะคะ มิจฉาชีพมากนะคะ มิจฉาชีพ
อาจจะเหลือแต่แมสอย่างเดียวก็ได้แต่เอาล่ะให้ดูขำแต่อย่างน้อยเนี่ย
ไอ้ภาพเหล่านี้เนี่ยที่เราได้เห็นได้ดูเนี่ยถ้าเกิดว่ามองอีกมุมหนึ่ง
มันก็เป็นกุศโลบายที่ย้ำเตือนเราว่าให้ใส่หน้ากากอนามัย
มันคือจุดขายเพราะฉันเป็นเจ้าของร้านทอง

คือตอนที่เห็นตอนแรกเนี่ยตั้งคำถามเหมือนก๊อฟเลยว่าเอ๊ะทองจริงทองปลอม
เราตั้งคำถามแบบคนไม่มีไง

แม่ดูอยู่ขอหนึ่งเส้นนะฮะ คุณแม่ค่ะขอหนึ่งเส้นนะคะ ครับผม